สมุทรประการมีคนไปเจอศพของเด็กชายอายุเพียงสามขวบ
ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็นำร่างไปโยนทิ้งครองจนเสียชีวิต
ตำรวจติดตามจนไปเจอผู้ก่อเหตุ
ก็คือเป็นคนที่เลี้ยงดูเด็กคนนี้เพราะแม่เขาไปฝากเอาไว้
แล้วก็รู้จักกับแม่ของเด็กเป็นอย่างดี
ท่าทางรักเด็กท่าทางเอ็นดูเด็กจนแม่เขาไว้ใจ
คุณแม่เขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะทำกับลูกเขาได้ขนาดนี้
สุดท้ายสามคนนี้ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีแล้วติดตามจากรายงานครับ
ตำรวจสภบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการคุมตัวสามผู้ต้องหา
คือนางสาวนริศราจีนสำราญ นางสาววราพรอิ่มสมบูรณ์ และนายเรวัตจีนสำราญ
ผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายร่างกายน้องบาส
เด็กชายวัยสามขวบจนเสียชีวิต
ก่อนนำศพไปทิ้งที่คลองชวดพร้าวอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรปราการ
โดยผู้ต้องหารำไห้ขอโทษครอบครัวของน้องบาส
และรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป

และนางสาววราพรผู้ต้องหาสารภาพว่า

ได้นำมาฝากเลี้ยงไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
กระทั่งวันที่ แปด พฤศจิกายน พาเด็กไปทำงานด้วย
ที่บ้านย่านหาทัยราชเขตมีนบุรี
โดยอ้างว่าเด็กดื้อและสนจึงลงมือทุบตีจนสลบ
และพาน้องบาสไปหานายเรวัต
ภาพจากกล้องวงจรปิดหอพักของนายเรวัตย่านทุ่งครุ
ที่ผู้ต้องหาได้อุ้มน้องบาทเข้ามาในห้อง
ได้พาน้องบาทมาเช็ดตัวในห้องนอนนานกว่าสองชั่วโมง
แต่พอทราบว่าน้องบาสเสียชีวิต
จึงได้อุ้มร่างของน้องบาทไปทิ้งลงในคลองชวดพร้าว

กระทั่งถูกตำรวจจับกลุ่มในที่สุด
สำหรับผลการชนะสูตรระบุว่าน้องบาสเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ไม่ใช่การถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจคาดว่าน้องบาทอาจจะยังไม่เสียชีวิตทันที

แต่มาเสียชีวิตเพราะถูกโยนทิ้งลงคลองจนจมน้ำ
ด้านนางสาวจินแม่ของน้องบาทผู้เสียชีวิตบอกว่า
ไม่ทราบสาเหตุว่าเพราะอะไรคนร้ายทั้งสามคน
ถึงได้กล้าลงมือก่อเหตุกับลูกชายของเธอแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาเธอและนางสาวนาริสรารู้จักกันเป็นอย่างดี
และมักจะฝากน้องบาทไว้กับนางสาวนาริสราเป็นประจำ
เธอไม่คิดเลยว่านางสาวนาริสราที่ดูรัก
และเอ็นดูลูกชายของเธอจะกล้าทำถึงขนาดนี้

เธอจะไม่ฝากลูกชายไว้กับคนอื่นอย่างเด็ดขาด

ตำรวจสพบางบ่อแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและไต่ตรองไว้ก่อน
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดสมุทรปราการ
จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน